คุณผู้ชมก๊อฟปุ้ยครับถ้าจะขายผลไม้ตอนนี้เลยนะ
ช่วงนี้เลยขายผลไม้อะไรรายได้ดีสุด ทุเรียน

ใช่แล้วทายถูกด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ผัวเมียคู่นี้ ไม่เสียดายหรอกคุณนักข่าวรถกระบะน่ะ
แต่เสียดายไอ้ที่มันอยู่บนรถกระบะ ทุเรียนสองร้อยโลหายไปพร้อมรถกระบะครับ อะไรฮะ
เดี๋ยวตั้งใจจะขโมยทุเรียนหรือตั้งใจจะขโมยรถ
หรือตั้งใจขโมยรถหรือตั้งใจขโมยทุเรียน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาฟังดูว่าข่าวนี้
เขาตั้งใจจะขโมยอะไรกันแน่ครับผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อพริกแกง
ชื่อน่ารักทีเดียวนะฮะคือพี่เขาเป็นคนขายทุเรียน
โพสต์รูปรถกระบะสีเทาเนี่ยมัสด้ารุ่นเก่าแล้วนะ
ที่ถูกคนร้ายเนี่ยขโมยไประบุข้อความว่ารถหายไปประมาณตีหนึ่ง
ในรถมีทุเรียนใครเจอนะมีสินน้ำใจให้ครับ
เพราะเดือดร้อนมากครับหลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปครับ
จากกล้องวงจรปิดเจอไม่เจอ เจอครับ ไป เจอไหม
ตามเจอรถคันนี้คุณผู้ชมในความเคราะห์ร้ายก็มีความโชคดีอยู่
จอดอยู่หน้าปั๊มเชลครับที่ตะมนต์บ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ
แล้วก็จับผู้ต้องหาได้คือนายสิทธิศักดิ์หรือว่าท็อป
นามสกุลเหลือดีอายุสามสิบเอ็ดปีครับ
ควบคุมตัวมาสอบสวนแล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพซะเลย
โดยผู้ต้องหายอมรับว่าขโมยรถคันนี้มานะครับ
โดยรถเนี่ยคือไม่ได้ล็อกกุญแจ
จึงเปิดประตูขึ้นไปนั่งแล้วก็หยิบกุญแจที่วางไว้อยู่ในรถนั่นแหละ

นี่มัสด้าเก่าแล้วเขาบอกไม่เสียดายหรอกนะเสียดายทุเรียนมากกว่า

คนร้ายกินทุเรียนไปสองลูกก่อนคุณผู้ชมแล้วจะทำยังไงรู้ไหม
ขับรถไปเรื่อยน้ำมันหมด

จังหวะที่ยืนเฝ้ารถอยู่ตำรวจมา
ตำรวจมาจับเอาไว้ได้ฮะ
นายเจริญพันธุน้อยอายุสามสิบห้าปีเป็นเจ้าของรถ
ดีใจเหลือเกินนี่ดูพี่แล้วดูสีหน้าสีตาพี่เขา
ดีใจนะที่ได้รถคืน
เพราะรถคันนี้ซื้อมาเนี่ยจะเอามาขายทุเรียนเท่านั้น
พี่แกบอกว่าเงินก้อนสุดท้ายในชีวิต

ถูกต้องที่ปุ้ยเล่าไปคุณผู้ชมคือแบบนี้
ผัวเมียคู่นี้เอาทองที่มีอยู่ขายทั้งหมด
แล้วไปซื้อทุเรียนมามาขายกะเอากำไร
มาซื้อทุเรียนขายแล้วซื้อรถกระบะเก่ามาด้วยนะ

นะฮะขายไปได้ห้าวันเองอะ
รถหายทุเรียนหายสองร้อยโลคุณผู้ชมเอ้ย
นะตอนนี้เขาดีใจเหลือเกินนะได้ทั้งรถได้ทุเรียนกลับมานะ
โอ้โหบอกขอบคุณเหลือเกินยกมือทุ่มหัวเลย
ที่ตามทั้งรถทั้งทุเรียนคืนมาได้นะครับ
อ้าวคราวนี้จอดให้ดีนะ
ครั้งหน้าเดี๋ยวคราวนี้จะหายทั้งรถหายทั้งทุเรียนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ว่าจะขโมยทุเรียนแต่แถมได้รถไปด้วย
ไม่ว่าจะขโมยอะไรก็ผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะคะ